อะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะเพื่อนบ้านเนี่ยอยู่กับเรานานอืม
มันก็จะมีปัญหาที่มันแก้ไม่ตกเป็นปัญหาเรื้อรังเสมอ
ไปดูเพื่อนบ้านหลังนี้บ้านเป็นทาวน์เฮาส์นะคะ
คนหนึ่งเปิดเป็นร้านขายยำน้ำทอดอีกคนเปิดเป็นร้านขายบะหมี่
อะไรยังไง มันมีประเด็นเรื่องที่จอดรถค่ะ
คือฝั่งร้านขายยำแหนมทอดเนี่ยเขามีมอเตอร์ไซค์เขาก็เลยจอดหน้าบ้านเขา
ไม่ได้ล้ำไปพื้นที่ใครนะอืมแต่ทีเนี้ยปรากฏว่าฝั่งข้างข้างเนี่ย
เขามีรถกระบะแล้วก็รถขายก๋วยเตี๋ยวด้วยมันใช้พื้นที่เยอะ
จอดไกลอีกหน่อยได้ไหมเวลาถอยจะได้ถอยง่าย
สุดท้ายตีกันอย่างที่เห็นในคลิปนี้เลยค่ะ
ถอยรถแล้วมันต้องเบี่ยงอย่างเงี้ย แล้วพูดดีๆไม่เป็นยังไงทำไมต้องขึ้น พูดดีกับมึงแล้วถามผัวมึงด้วยเมื่อเช้าอะ รถนี้
ตามผัวมึงดู สรุปแล้วกูต้องถบมาตรงกลางนี่ให้มึงเลยใช่ไหม โอ้โหรถคันจะเข้า จริง มึงเบี่ยงซ้ายหน่อย กูจอดขวางอะไรมึง
คุยกันน่ะ โอ้ยมีกระตังไม่ กูน่ะ แล้วแล้วยังไง กูว่ามึงขี่ไงกู
กูแฉมึงไหม แถวนี้ก็ไม่รู้มึง มันเป็นยังไง โอ้ยไม่ต้องแฉกูไม่ใช่คนดี โอ้ย เขารู้กัน
ทั่วแก่งคอยแล้วครับ อีปุ้ยเนี่ยหน้าอย่างเงี้ยเนี่ยมันเป็นยังไง เออ แล้ว เนี่ยหน้าอย่างงี้นะ หัว
แล้วยังไง เออ กูไม่ได้เคยไปเป็นเมียน้อยไปมีเมียผัวน้อยใครสักหน่อย แม่ลูกแก่ แม่ขอร้องคุณ แม่ขอขอร้องคุณแม่แก่แล้วคุณจะไม่อยากมีเรื่อง คุณอยากให้แม่ หรือไงคุยแม่ แม่ไม่ต้องมายุ่ง เออ
นู่นหน้าตึกครับรถใครครับขยับให้เขาหน่อยครับ ถ้าว่าเป็นรถเพื่อนของพี่ถ้าไม่ใช่ก็พี่ก็บอกว่าไม่ใช่ ก็บอกแล้วไงว่าไม่ใช่บ้านนี้นะครับจะเอาปืนมาข่มขู่แล้วครับดูนะครับ เออดูนะครับ ดุเดือดจริงๆขนาดเด็ก
ร้องไห้ด้วยความตกใจค่ะยัง
ไม่สามารถเบาอารมณ์ของทั้งสองฝั่งลงได้นะคะ โอ้โหแล้วเรื่อง
ขุดกันมาเยอะแยะไปหมดเลยนะ มีทุกเรื่องบ้านอยู่ติดกันไงมันมีหลายเรื่องให้ได้เล่าอะ
ค่ะนี่ค่ะประเด็นเนี่ยคือจาก
ทะเลาะขึ้นเสียงแล้วคราวนี้ก็เริ่มแบบขึ้น
นะคะเรื่องของเรื่องก็คือเพื่อนบ้านเนี่ยไม่พอใจที่เธอจอดมอเตอร์ไซค
ไว้หน้าบ้านหน้าบ้านเธอเองติดกับทางเข้าบ้านของอีก
ฝ่ายเขาบอกว่าเวลาจะถอยรถเข้า
อีกไปกี้ไปนี่หน้าอย่างเงี้ยสักแล้วมันเป็นยังไง

บอกว่าโอ๊ยอีกฝ่ายมีพฤติกรรมแบบนี้

เข้าบ้านไปแล้วเนี่ยยังมีการพูดต่ออีกว่าเขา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

ความ อาเฮียใช้คำนี้แล้วกันนะ ระดับด็อกเตอร์รู้ยังไม่เยอะแนะนำไปหามา
เพิ่มเติมนะจ๊ะแล้วก็โพสต์ขอหยุดร้านหนึ่งวันเพราะสภาพจิตใจย่ำแย่ เอาดู
เดือดตั้งแต่คลิปยันโพสต์ตัวอักษรเลยนะคะ เราลงพื้นที่ไปเจอทั้งคู่เลยยังไงก็ต้องไป
ฟังความทั้งสองข้างนั่นแหละคือบ้านลักษณะเป็นทาวน์เฮาส์ค่ะ
ทางติดกันเลยนี่แบบนี้ไง เป็นทาวน์เฮาส์แบบเนี้ยเห็นที่เป็นฝั่งร้านบะหมี่ใช่
ไหมคะอ่านี่ฮะอ่าแล้วก็ยำแหนมข้าวทอดเห็นไหมเปิดติดกันครับอ่าเนี่ยเธอจะเจอ
มอเตอร์ไซค์หน้าร้านเธอก็คือหน้าบ้านแบบนี้แต่ไม่ได้ล้ำพื้นที่ใครนะ แต่ด้วย
ความที่เจ้าของร้านบะหมี่เขามีรถกระบะมันยาวมันจะมีปัญ
เวลาถอยเข้าถอยออกนี่ค่ะคือเขาบอกว่าไอ้เจ้ามอเตอร์
ไซค์ที่เป็นต้นเหตุก็จอดอยู่นี่แหละที่เห็นเห็นอยู่
เนี่ยสีชมพูดำเนี่ยค่ะคันสีดำเนี่ยนะนี่นี่
มอเตอร์ไซค์ที่เป็นปัญหาระยะห่างบ้านเป็น
แบบนี้ฝ่ายหญิงคือคุณกุญชรศรีทโรนะคะ
ฝ่ายผู้ชายคือพ่อค้าขายบะหมี่คือคุณปรี
ชาอยู่พัฒน์ไปคุยกับคุณกุญชรก่อนละกัน
เธอบอกว่าตอนนั้นสองทุ่มนั่งอยู่หน้าบ้านขายอาหาร
ตามปกติอยู่อยู่คู่กรณีอะมา
ชี้หน้าด่าเธอเสียหายเรื่องที่เธอจ
มอเตอร์ไซค์หน้าบ้านตัวเองเธอก็งงสิว่า
มันหน้าบ้านฉันน่ะมันไม่ได้ล้ำไปบ้าน

หายได้ยังไงแถมมาด่าว่าไปกีด

เข้าออกที่บ้านของเขาเขา

ช่วยขยับรถออกไปหน่อยได้ไหมแต่เธอ
ก็บอกว่าเอ๊ะจริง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

ไม่ได้จอดเลยไปบ้านเขานะคือเขาบอกแบบนี้ค่ะคือตอนเช้าเนี่ยเขาไปบอกกับสามีนางกุญชรแล้วว่า
บกวนเลื่อนรถให้หน่อยได้ไหมเพราะว่าเขาจะเอารถออกคือจริงจริงทุกครั้งก็เลื่อนให้นะ
แต่ครั้งนี้ไม่รู้ทำไมไม่ยอมเลื่อนให้ครับคือทุกเย็นหลังปิดร้านเนี่ยเขาจะเอารถยนต์
แล้วก็หักซ้ายถอยหลังเข้าบ้าน อ่ามันต้องมีมุมมันต้องทำองศา มันต้องมีมุม
อืมทีนี้มันมีมอเตอร์ไซค์ของนางสาวกุญชรอะจอดอยู่หน้าบ้านไง แต่ว่าจอดในลักษณะชิดขวามาทางบ้านเขา
คือไม่ได้ล้ำนะแต่ว่าเป็นการจอดหน้าบ้านฝั่งขวา
ทีนี้เวลาทำมุมจะแบบหักเข้าบ้านอะ เออ ตามมือที่พี่เขาทำ
มันติดเขากลัวว่าหัวรถเขาเนี่ยจะไปชนเข้ากับท้ายมอเตอร์ไซค์ของนางกุญชร
ก็เลยบอกว่าเอองั้นลองเขยิบไปตรงกลางหรือเขยิบไปตรงซ้ายหน่อยได้ไหม
อืมมันจะได้แบบเออมีพื้นที่พอเพราะว่ากลัวเดี๋ยวจะไปกระทบกระทั่ง
เดี๋ยวรถจะชนกัน คือหลายคนก็ถามว่าอ้าวถ้าพี่จะต้อง หันหัวไปทางฝั่งนางบ้านนางกุญชร
หักซ้ายเข้าพี่ก็เปลี่ยนเป็นหักขวาสิอืมทางขวามันก็ได้นี่ครับ
เขาก็บอกว่าอ๋อทางขวาไม่ได้น่ะมันมีตู้ก๋วยเตี๋ยวอยู่ อ๋อมันมีรถเข็น
เข็นขายก๋วยเตี๋ยวของเขาอยู่มันมันก็เลยหักทางนั้นไม่ได้
มันก็เลยต้องหักทางนี้ทางเดียว มันได้มุมเนี้ยมันได้มุมเนี้ยแหละ
มุมเดียวเขาว่างั้นก็มันติดรถขายก๋วยเตี๋ยวของเขาอะครับ
แล้วเขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเขาไม่ได้หาเรื่องนะ
อีกฝ่ายนั่นแหละเป็นคนมาด่าเขาถึงหน้าบ้านก่อนแล้วเขาก็ไม่ได้ข้ามเขตไปหน้าบ้านอีกฝ่ายเลย
ก็เนี่ยตามกล้องวงจรปิดเนี่ยว่าคุณอะภาพหายไปแล้ว
ภาพกล้องวงจรปิดเมื่อกี้นี้ที่เราเห็นคุณกุญชรเดินมาที่หน้าบ้าน
เพราะเนี่ยคือกล้องวงจรปิดในบ้านของฝั่งนายปรีชาครับ
ก็จะเห็นว่าคุณกุญชรเนี่ยเดินมาที่หน้าบ้านเขาอันนี้คือคำที่เขากล่าวอ้างอะนะคะ
เหตุผลที่ต้องไปบอกให้อีกฝ่ายเลื่อนรถก็คือกลัวแค่ว่ารถเขาตอนถอยจะไปเฉียวจักรยานยนต์นางกุญชรเท่านั้นแหละ
ก็เป็นห่วงกลัวรถเพื่อนบ้านจะเสียหายก็เลยบอกเธอขยับให้หน่อยได้ไหม
บ้านพี่มันจัดสรรไม่ได้เพราะว่าพี่มีรถก๋วยเตี๋ยว
มีรสก๋วยเตี๋ยวแล้วเกี่ยวอะไรอะคือไม่มันมันเกะกะมันทำให้พี่ต้องแบบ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

ถอยรถออกแล้วเราเบี่ยงหัวเนี่ยมันจะไปชนรถคุณ นะแค่นั้นแหละ แค่นั้น ถ้ามาเป็นเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านบ้านกันจริงๆนะมันต้องมีน้ำใจให้กันแต่นี่มันไม่มีน้ำใจเลย เสร็จแล้วมาด่าผมหน้าบ้านผมเนี่ย
มาถ่ายหน้าบ้านคุณคุณเห็นไหม รถเก๋งผมคันนี้จอดอยู่ใน

แล้วมาด่าโวยวงโวยวายมาด่าหน้าบ้านผมนะไม่ใช่หน้าบ้านเขานะมาหน้าบ้านผม เห็นบอกว่าคุณพี่มีการควักปืนมาขู่เขา

พี่พี่เห็นมีปืนไหมไม่มี
ไม่มีไม่มีแล้วมันพูดมาได้ยังไง

คือการพูดเราอย่าพูดแต่ปากถูกไหมล่ะ

เขามีปืนเห็นมีอาวุธ

ไม่มีไม่มีไม่มีไม่มี
กับภรรยา เอากับภรรยา

ก็เขาบอกว่าไงรู้ไหมเขา
ถ้าพูดแล้วป่าว่าลามกเนาะมาเปิดหน้าบ้านมาตะโกนหน้าบ้านว้าวว้าวโอ้ยกันเบาๆหน่อยโอ้ยอะไรตัวอะไรเนี่ยมันบ้าไหม ไม่กังวลเพราะ

จริงเท่าที่ฟังทั้งสองฝ่ายก็มันคือถ้อยทีถ้อยอาศัยนะคนละนิดคนละหน่อยขยับคนละนิดขยับตรงนี้คนละหน่อยมันมันจะได้อยู่ร่วมกันได้อย่างสบายใจอะ อืม ครับท่านผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะแหละเอาจริงๆตามกฎหมายเนี่ยตรงเนี้ยถนนทั้งนั้น อ่าใช่ไหมอ่าแต่ถามว่าบ้านใครจะถอยเข้าถอยออกยังไงเนี่ย ถนนสาธารณะใช่ไหมคะ อืม
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยในเมื่อบ้านคุณติดกันอะ
มันจะไม่เกี่ยวหรอกว่าจะเป็นบ้านซื้อหรือบ้านเช่าแต่
เพื่อนบ้านคุณจะอยู่กันอย่างเงี้ยไปตลอดอะ คุณก็ไปคุยกันลองเจรจาอะไรขยับกันได้ทั้งสองฝ่ายก็ลองช่วยช่วยกันดู เพราะว่านี่
กุญชรไปแจ้งความกับตำรวจตำรวจยังไม่รับแจ้งความเลยอะค่ะเพราะว่าคือมันยังไม่มีใครได้รับความเสียหายไง
ไม่รู้จะทำเป็นคดีความตรงไหนได้บ้างแต่ว่าทางฝั่งนายปรีชาเขาบอกเลยว่าเขาจะแจ้งความกับคนโพสต์คลิป
เรื่องการหมิ่นประมาทแล้วก็พรบคอมด้วย อ่า ปัญหาปัญหาหนึ่งของสังคมไทย
หลากหลายรูปแบบนะเพื่อนบ้านนี่ก็ปัญหา หลากหลายรูปแบบ ครับ ยอดฮิตเลยค่ะ ใช่ค่ะ